แล้วก็ยังไม่ได้โดนรวบด้วยไม่ได้โดนจับ
ยังไม่ได้มีการสั่งฟ้องใดมาถึงทั้งคู่นะคะ
ทั้งนี้ค่ะเรื่องราวก็ยังอยู่ในขั้นตอน
ของการรวบรวมหลักฐานของทางเจ้าหน้าที่
หากว่าทั้งคู่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จริง
ทางตัวเองยินดีที่จะไปพูดคุยด้วยความบริสุทธิ์ใจค่ะ
เนื่องจากว่าทางฝั่งของใบเตยกับดีเจแมนเนี่ย
ก็มีหลักฐานยืนยันชัดเจนเหมือนกันนั่นเองค่ะ
ดีเจแมนบอกว่าเมื่อสองปีที่แล้ว
ก็เคยเดินทางไปพูดคุยชี้แจงกับทางเจ้าหน้าที่มาแล้ว

ก็เป็นเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนนั้นรับฟัง
จากปากของทั้งคู่จริงไม่อยากให้ลือตามข่าวกันไปเฉยค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้มันส่งผลกระทบกับงานพอสมควร
ฟังจากทั้งคู่อีกครั้งค่ะ
แม่ใบกับพ่อแมนไม่ได้โดนรวบ
ไม่ได้โดนจับไม่ได้โดนอะไรเลยนะคะ
เราอยากไปแสดงความบริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว

มีข้อมูลทางการเงินทุกอย่าง
ใบเตยไม่ได้เป็นผู้ลงทุนนะคะ
ใบเตยไม่ได้เป็นแม่ข่ายใดๆเลย
ไม่เคยเชิญชวนคนไม่เคยเชิญชวนใคร

แล้วก็บอกทั้งคุณผู้ชมที่ต้องการรู้ไป
หลายรายการมากเมื่อสองปีที่แล้ว
ของโชว์ค่ะฝนมันตกโปรดปลายลงมา
แต่ก็ไม่สามารถดับไฟร้อนไฟฮอตของแม่ใบได้เลยนะจ๊ะ
แน่นอกแน่นใจแค่ไหนแม่ใบจัดเต็มค่ะ
เดี๋ยวไปชมคลิปปั๊วของแม่ใบเตยสุดแซ่บกันเลยจ้า